พูดเลยว่าถ้าเป็นเรื่องคดีเนี่ยเขาจะมีการเปรียบเทียบปรับ
แต่ถ้าวงการบันเทิงเราต้องใช้คำนี้จับเปรียบเทียบ
เออความสวยความใสเนี่ยไม่ต่างกันสักเท่าไหร่
สำหรับนางเอกบ้านเรานะคะเพราะว่าสวยกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยใหม่ดาวิกาค่ะก็มีคนจับมีนพีชยากันมา
เปรียบเทียบสองคนนี้กันบอกว่าประเด็นหลายอย่างเลยนะ
พักหลังเนี่ยมินพีนะคะเริ่มแต่งตรงแต่งตัว
มิกแอนแมทเป็นสายเจ้าแม่แฟชั่นมากขึ้น
ก็เริ่มมองกันว่าเออทำตามใหม่ดาวิกาและชมพู่อารยาหรือเปล่า
งานนี้ใหม่บอกเลยขำค่ะดีใจนะมีคนคิดถึงเมาส์มอยกันไป

เพราะว่าทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเองจ้า
ไม่ค่อยมีมาเปรียบเทียบนานแล้วเหงาก็ดีใจค่ะ
ก็เปรียบเทียบเลยค่ะไม่มีอะไรหรอก
แต่หนูก็ไปแอบเห็นว่าชาวเน็ตคุยอะไรกัน
แต่ก็โอเคค่ะหมายถึงว่าคือใหม่เป็นคนดูอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
แล้วใหม่ก็เชียร์อยู่แล้วชอบชอบใหม่เป็นคนที่ใส่
เสพแฟชั่นเสพอะไรอย่างนี้ดังนั้นใหม่ก็จะชอบดูอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
แต่ยังไม่ได้เจอไม่เจอคอมเมนต์ที่เปรียบเทียบนะคะ
เหมือนเวลาใหม่เล่นโซเชียลอย่างนี้ค่ะเลื่อนดูใหม่ก็เจอของทุกคนเลยค่ะ
หรือว่าพี่มินเองก็เป็นมานานแล้วนะ
หมายถึงว่าเขาก็เป็นคนที่อยู่ในวงการแฟชั่นเนาะ
ดาราไทยทุกคนก็เหมือนอยู่ในวงการแฟชั่นอยู่แล้ว
ไม่มีทับลายค่ะ ก็สวยทุกคนน่ะ นะ ดูความสัมพันธ์กันบ้างเต๋อฉันทวิชช์นะคะใหม่บอกว่าเรื่อยๆว่างๆก็ ใช่ อย่าเปรียบเลย
อกันตลอดละค่ะ ให้พี่เต๋อยุ่งค่ะพี่เต๋อทำงานยุ่งมากถ้าว่างนะ
ถ้ามีเวลาก็ได้เจอกัน ก็รอดูภาพสวย